การทำมาหากินพาไปดูตัวอย่างแล้วกัน
กับการทำมาอาชีพเรื่องของส้มตำแซ่บ

บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ได้แซ่บอย่างเดียว
เซ็กซี่ด้วย ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ ยามเธอสาย
วสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่

แต่เมื่อกี้ผมพยายามมองแล้ว ไหนส้มตำ

เซ็กซี่เวลิกูดนะผมบอกแบบนี้แล้วกันใครอยากจะไปทานร้านส้มตำแซ่บ
ก็ร่องร้านนี้ลองดูนะครับ
ร้านเขาขายอยู่บริเวณตรงทางหลวงหมายเลขสามสาม
สามขาออกตรงข้ามกับโชว์รูมรถไถคูโบต้าสาขาอุทัยธานี

ใหญ่จริง ครกใหญ่นะอ่าผมพูดตามภาพเลยนะ เอางี้ผมจะเล่าให้ฟังว่า ใหญ่จริงค่ะ
สองคนเนี่ยหนุ่มสาวที่เขาช่วยกันทำมาหากินกับร้านส้มตำเนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้ต่างคนต่างมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองแต่ผมเห็นแล้ว แหม่คือมันแซ่บค่ะ
แล้วผมจะบอกว่าเขาอะน่าเห็นใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาโดนผลกระทบจากโควิดสิบเก้า
เขาเลยต้องพลิกวิกฤตมาขายส้มตำ จุดขายของร้านเลยอะ เขาบอกว่าแม่ค้าเซ็กซี่เขาว่า อย่างนั้นค่ะ เอาจริงๆ
คือแม่ค้าเซ็กซี่นี่ก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งแหละแต่รสชาติเขาต้องอร่อยด้วยไงคุณดูคุณดูดิ
ถ้าไม่อร่อยจะขายอาหารได้ยังไงใช่ไหม เมนูมีอะไรบ้าง ตำปูปลาร้าตำซั่วตำมั่วตำแตงโอ้ย
น่ากินน่าทาน แล้วยังมีให้เลือกอะไรอีกไหมยำ ยำหอยแครงยำปลาแซลมอนยำทะเลโอ้ยสารพัดยำ คุณดู ยำก็มี
แล้วทีเด็ดของเขาคือน้ำปลาร้าสูตรเด็ด ดิฉันจะบอกอยู่เลยว่าสีส้มตำเขาสวยนะ
จริงเป็นน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของเขาแล้วเขาขายแพงไหมเริ่มต้น สามสิบถึงแปดสิบบาท
จริงไก่ย่างก็มีนะใครอยากกินไก่ย่างนะเขาบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านนะขายถูก
ถูกยังไงเริ่มต้นที่สิบบาทสิบบาท โอ้โหถูกใจหนุ่มๆแถวนั้นเลย โอเค
คือมันถูก แล้วมันหอมแล้วมันแน่น เนื้อไก่แน่นมาก นะเพราะฉะนั้นไปลองทานกันดู ใช่ เออ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะร้านเขาขายกันทุกวันนะตั้งแต่สิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสองจนถึงยี่สิบนาฬิกาก็คือสองทุ่ม
ย่างกับส้มตำมันต้องกินด้วยกันนะ โอ้ดิฉันก็ชอบมากส้มตำอะ มันต้องไปด้วยกันของคู่กัน
ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนไปอุดหนุนกันได้เนาะ